คุณผู้ชมจำคนที่ชื่อว่าสินแสโชกุลได้หรือไม่
จำได้ไหมที่เขาไปคล้ายกับแชร์ลูกโซ่แหละ
หลอกให้คนซื้อทัวร์ไปเที่ยวญี่ปุ่น
แล้วก็ไปลอยแพร่เขาอยู่สนามบินเป็นพัน
ถูกต้องครั้งนั้นคุณชุวิตเองก็ไปทำข่าวเหมือนกัน
ถูกต้องของทีมข่าวเราก็ตามไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ

สุดท้ายก็หลอกลวงช่อกงประชาชน
ถูกสารตัดสินคุณผู้ชมพิพากษาจำคุก สี่พัน กว่าปี

หลายคนมองเป็นเรื่องตลกแต่นี่คือเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงฮะจำคุกสี่พันกว่าปีปรับกว่าสี่ร้อยล้านบาท

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

จุดจบของคนหลอกคน

คดีของโชกุลที่คุณกอล์ฟได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่
วันนี้เป็นหัวข่าวใหญ่ในหลายฉบับ
คดีโชกุลตุ๋นทัวร์ โดนแล้วยี่สิบปี

จำคุก สี่พัน ปีโชกุนถุนถั่วญี่ปุ่น
ทำไมพาดหัวถึงต่างกันอธิบายได้ว่า
ปีนั่นต่างกรรมต่างวาระ

ฉะนั้นรวมกันแล้วก็ติดคุก สี่พัน ปี
แต่ในกฎหมายเนี่ยให้ติดจริงได้ไม่เกินยี่สิบปี
นี่คือทำไมถึงพาดหัวไม่ตรงกัน
ท่านคงจำคดีนี้ได้นะครับ
ที่อยู่ขึ้นมาคนที่จะไปญี่ปุ่น
ก็ไปถูกลอยแพร่อยู่กลางสนามบินสุวรรณภูมิ
เพราะว่าถูกหลอก
เป็นหนึ่งในคดีช่อกงประชาชนที่

ซึ่งตอนนี้มีเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ผุดโผล่ขึ้นมาให้เป็นอุทาหรณ์ว่านี่แหละ

แต่สิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกต
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือน เมษา

ผ่านไปปีกว่าเท่านั้นแหละครับ

คดีแบบนี้จะค้างอยู่ที่ศาลนานมาก

เวลาสารตัดสินสื่อเอามาลงก็ต้องเท้าความกันว่า

ส่วนใหญ่นานทั้งนั้นแหละครับ
แต่ตั้งข้อสังเกตว่าคราวนี้
ปีกว่านิดหน่อย

ตำรวจทำสำนวนเร็ว
อายการส่งฟ้องเร็ว

นี่เป็นการส่งสัญญาณว่า
คนที่จะคิดทำมาหากิน
เรื่องหลอกลวงคนแบบนี้

กระบวนการยุติธรรมไล่ล่า

ใครยังสุมหัววางแผนกันอยู่อีก

แต่ว่าติดคุกมันคุ้มกันไหมล่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามอง

ให้ผู้ต้องหาที่ถูกหมายจับเนี่ย
ทำยังไงไม่ให้ไปฟ้องปิดปาก

เนี่ยเวลานี้มีเยอะเลย

บรรดาคนที่วางแผนช่อกงเขาเนี่ย

แล้วบรรดาผู้ที่หลอกลวง

ก็เอาคัดสำเนาที่ไปร้องทุกข์ตำรวจเนี่ย

เขาเดือดร้อนเขาเสียหายเขาถูกหลอก

ไม่อยากไปเป็นพยานแล้วเลิก

คนที่เขาเดือดร้อนเจ้าทุกข์

เขาก็เอาสำเนารับแจ้งเนี่ย

นี่ยังทำกันอยู่เยอะแบบนี้
คนถูกหลอกก็กลัวสิครับ

ว่าไอ้การรับแจ้งแบบนี้

อ้าวแล้วเอาใบใบรับแจ้งเนี่ย
ไปซีหลอกแล้วก็แปะไว้ตามบ้าน

นี่ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า

กำลังตามยึดทรัพย์อยู่

เอาไปแปรรูปเป็นโน่นเป็นนี่

พวกนี้เอามาให้ได้มากที่สุด

มาให้ได้มากที่สุด

ได้คืนมาเป็นหลักพันอย่างนี้

ฉะนั้นหน้าที่ปปงจากนี้คือ
ตามยึดมาให้ได้มากที่สุด
สองเมื่อยึดมาแล้วกระบวนการ

แชร์ชะม้อยหลอกเขา

แต่ว่าติดจริงเจ็ดปีกว่า

บางคนถูกหลอกไป สามสี่ แสน

ถึงจะให้ยึดมาได้ให้มากที่สุด
ยึดมาให้ได้มากที่สุดแล้ว
กระบวนการที่จะเอามาเฉลี่ยคืน

เพราะเขาก็หมดเนื้อหมดตัวครับ

ว่าช่วยกันหน่อย

มาถึงเรื่องของคุณโอวรุษ
จากไปของคุณโอวรุษก็

โอวรุษเป็นอุทาหรณ์ของคนที่

ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่

หลังจากที่เขาเลิกเล่าแล้วเนี่ย
เขาพูดบันทึกไว้
ให้เป็นอุทาหรณ์ว่า

คนที่ติดเหล้ามันแย่ยังไง

วิธีการที่จะต่อสู้กับการติดเหล้าทำยังไง

เป็นสิ่งที่เขาเตือนไว้

ที่ตกงานก็เพราะว่าการดื่มเหล้า
แล้วก็เสียใจเรื่องการตกงาน

แล้วก็ดื่มเหล้าจัดมากนะครับ
ดื่มเหล้าเป็นวันละขวดลิตรเลยนะครับ

หมายความว่าเอาเหล้าวางไว้ปลายเตียงเลย
ตื่นขึ้นมากระดกลงไป
กระดกจนให้เมาเมาแล้วก็หลับลงไป

สิ่งแรกเลยที่ทำลายชีวิตเราก็คือ

เท่านี้ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะไปทำงานเล็กน้อยอะไรก็ทำไม่ได้นะครับ
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นตกงานแบบสนิทเลย

ผมไม่มีเงินก็เครียดเครียดแล้วก็ดื่มเข้าไปอีก

ผมต้องเอามือค้ำกำแพงไว้ข้างหนึ่ง

ผมก็ทนกับสภาพของตัวผมเองไม่ได้

ก็เลยตัดสินใจว่าพอกันที

วันนี้กูขอเลิกกับมึงว่า
สำหรับผมเนี่ยผมตื่นมาแล้วผมก็หยุดกินในวันนั้นเลย

มันก็จะทรมานอยู่แค่ สองสามวันเท่านั้นแหละ
โดยเฉพาะคืนแรกเนี่ยอาจจะนอนไม่หลับเลย

อย่าไปฝืนต่อให้มือไม้มันสั่น

อย่าไปเฮ้ยมือสั่นทำอะไรไม่ได้
อย่าไปถอนมันก็ปล่อยให้มันสั่นไป
พอผ่านไปสักสองอาทิตย์อะไรอย่างนี้
มือไม้อาการอะไรมันก็จะหายไปเอง
แล้วก็ หยุดแล้วก็เนี่ยไม่ไม่ใช่อย่าไปหยุดแบบ
ค่อยๆหยุดค่อยๆลดค่อยๆลด

มันก็จะเป็นการค่อยเพิ่มเหมือนกัน
วันนี้ เลิกละขอวัน
แต่วันนี้จะกินเบียร์แค่ขวดสองขวดก่อนสองขวด
อีกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินขวดเดียว

เนี่ยเราก็จะคิดว่าเอ๊ะก็กินไปขวดเดียวไม่เห็นเป็นไรนี่

มันก็ต่อละมันจะก็ลองมาเป็นขวดสามขวดสี่
ทีนี้มันก็จะกลับไปเข้าอีรอบเดิม
ครับขออนุญาตคนที่ทำคลิปนี้และขอบคุณด้วยนะครับ
ขออนุญาตนำมาเผยแพร่ผมคิดว่า
จะเป็นประโยชน์ของคนอีกมากที่ชีวิต ติดเหล้าอย่างนี้แหละครับ
สุดท้ายขึ้นมาอนาคตก็มีปัญหา
สสสน่าจะตัดเอาบางช่วงบางตอนเอาไปเผยแพร่
แล้วจะทำให้คนที่ติดเหล้าดื่มเหล้าหนักเนี่ยได้ฉุกคิด
ของคุณโอนะฮะเป็นบทเรียนให้กับทั้งคนในวงการบันเทิง
คนทั่วไปว่าถ้าคุณยังคงดื่มเหล้าเนี่ยคุณจะเป็นยังไง
เด็กแอดยิ่งดื่มยิ่งเมายิ่งเมายิ่งเครียดยิ่งเครียดยิ่งดื่ม
ก็วนกันอยู่อย่างนี้ วนกันอยู่อย่างนี้ ครับ อ่า ครับ
ถ้าเลิกได้ชีวิตก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ